ย้ำคุณผู้ชมนะคะสำหรับหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนะคะ

กรุงเทพปริมณฑลและภาคกลางได้ก่อนนะคะ
เช้านี้นะคะเช้ามืดนี้ไปรอได้เลยนะคะ
แผงหนังสือส่วนภาคเหนือภาคอีสานและภาคใต้เป็นช่วงบ่ายค่ะ

เช้ามืดนี้เราก็มีทีมข่าวของเราลงพื้นที่ด้วย

เพราะว่าจะมีประชาชนรอจับจองหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนี้
อย่างที่บอกเราจัดพิมพ์ สาม ล้านฉบับ

ดังนั้นตอนนี้คุณเขมิกาพรมพันธ์ใจ
เขาลงพื้นที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมนาคมนี่แหละครับ

ไปติดตามได้จากคุณเขมิกาเลยครับเชิญครับ

ผู้จัดจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทั่วทุกพื้นที่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะมารับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษกันตั้งแต่เช้ามืดค่ะ
จากจำนวนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษที่ตั้งไว้หน้าร้านวราพร
ซึ่งเป็นผู้แทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐรายใหญ่
ที่ตั้งอยู่บริเวณถนนประดิพัฒน์ย่านสะพานควายเป็นจำนวนมาก
ซึ่งปริมาณการสั่งจองนะคะมากกว่าปกติจาก ห้าพัน ฉบับเป็น สามหมื่น ฉบับค่ะ
หรือเพิ่มขึ้นกว่าหกขออภัยค่ะจาก ห้าพัน ฉบับเป็น สามหมื่น ฉบับนะคะ
หรือว่าเพิ่มขึ้นกว่าหกเท่าตัวทั้งกรอบเช้าและกรอบบ่าย
นายบุญชัยละมูลผู้แทนจำหน่ายรายย่อยนะคะ
ก็ได้เดินทางมารับกันตั้งแต่เวลาสามนาฬิกาค่ะ
โดยระบุว่ามียอดสั่งจองเพิ่มขึ้นอีกหกร้อยฉบับเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบฉบับนะคะ
ส่งให้ลูกค้าตั้งแต่แยกสะพานควายเป็นจนถึงอนุสวรีชัยสมรภูมิ
กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มลูกค้าอายุประมาณสามสิบต้น
ที่เปิดรับเทคโนโลยีแล้วก็เป็นกลุ่มที่อยากจะซื้อเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ

จะอยู่ภายด้านในของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันนี้นะคะ
โดยจะมีทั้งหมด สามสิบสอง หน้าค่ะ สี่สีนะคะ ที่จะมีแสงสีเสียง
แต่นี่นะคะก็ยังจำหน่ายในราคาสิบบาทเท่าเดิมค่ะ